สุดท้ายคือดราม่าพี่บินเนี่ยในสองสามวันที่ผ่านมามันมีเยอะ
แต่จริงแล้วหลายคนลืมไปนะคะว่าพี่บินเนี่ยทำหน้าที่ช่วยเหลือกับมูลนิธิ ร่วมกตัญญูอยู่นะคะ เป็นมูลนิธิ
แล้วก็ได้ออกมาเตือนค่ะวันก่อนเกี่ยวกับเรื่องการขับรถขับลาเนี่ยค่ะ

ก็จริงแล้วคือจริงเกี่ยวกับเรื่องศพน้องอินนะคะ
คือตอนนี้คือก็จัดการเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็คนใกล้ชิดขับรถเร็วอะไรอย่างนี้ค่ะ
พี่บินก็เลยฝากเตือนนะคะ

อุบัติเหตุมันไม่เลือกเวลามันเกิดขึ้นได้ตลอด

มีสติสมรรถยะในการขับรถแค่ไหนนะครับ
ฝนตกถนนลื่นก็ขับเบา

สุดท้ายนะครับในการขับรถนะครับ

บางทีเพิ่งบางคนวัยรุ่นชอบ

คึกขนองอะไรประมาณนี้ก็อย่าให้เกิดขึ้นอีกเลยนะครับ ค่ะก็ระมัด
ระวังกันด้วยนะคะ ช่วงสงกรานต์จริงๆ ช่วง เทศกาลหรือว่าใช้ชีวิตปกติ ก็ต้องระวังอยู่แล้ว นะคะ ค่ะ ค่ะ อะทุกวันก็ต้องระมัดระวัง เนาะ
รวมไปถึงนะคะก็บทบาทอีกบทบาทหนึ่งของพี่บินก็คือเป็นผู้กำกับและผู้สร้างภาพยนตร์ค่ะ
สงกรานมาค่ะก็จะได้ดูหนังเรื่องใหม่ของเขาด้วย
จะเป็นเรื่องอะไรจะม่วนซื่นขนาดไหนไปฟังเลยค่ะ
น่าจะ ไป
เรื่องฮักบี้บ้านฮักบี้เนี่ยเป็นภาษาอีสาน

เพราะฉะนั้นประมาณปลายมิถุนา
ให้กำลังใจเด็กกลุ่มนี้ด้วย
ก็คือฮักบี้บ้านบากนะคะ

เพราะพี่บินเขาเป็นแนวถนัดหนังแบบแนวบ้าน
เอาใจแบบว่าประชาชนมวลรวมกันอยู่แล้ว

คนเมืองก็ดูได้สนุกสนานแน่นอนนะคะ
แต่ที่เห็นนี่คือเขาเอาของไปบริจาคให้มูลนิธินะคะ
แล้วก็ให้ช่วยเหลือนะคะเป็นแบบรองเท้าป้องกันอันตรายไป

แล้วพี่ปื๊ดนะคะคนนี้ก็เป็น
เขาเรียกโปรดิวเซอร์นะคะ
ประจำของหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะ